ค่ะ คือชาวบ้านในย่านนั้นเนี่ย
ฝากบอกว่ายังไงอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

แต่ว่าเดินหาเรื่องเขาไปทั่วเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะคือคนไม่ใส่เสื้อเนี่ยฮะ
เป็นชายเร่ร่อนแถวศรีลมซอยสาม
ค่ะคือเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดี

เหมือนกับชอบมาขอเงินชาวบ้านเขา

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราตรวจสอบไปเนี่ยนะครับ

นี่ฮะโอ้โหตอนที่ชกต่อยกัน

แผงเหล็กยังล้มคว่ำอยู่เลยนี่ตรงนี้นะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าเป็นคนเร่ร่อนนะ
ตอนที่เราลงพื้นที่ไปเจอนะฮะ เจอเขายังอยู่แถวนี้นะครับ เดินนี่ฮะ คุยหาของตามกองขยะต่างๆ ค่ะ

อยู่แถวริมถนน อยู่ในตรอกแถวคลองระบายน้ำ
เห็นที่คอเขาไหมเขาคล้องพวงมาลัย
เหมือนกับจะสติไม่สมประกอบหรือเปล่า
พ่อค้าที่ขายของอยู่แถวนี้นะครับ
บอกว่าอย่างในคลิปเนี่ยที่ว่าชกต่อยอะไรกันเนี่ย
คือมีชาวเมียนมาคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาในซอย
แล้วเขาเจอชายเร่ร่อนคนนี้ที่ใส่กางเกงไม่สวมเสื้อเนี่ย
อยู่ดีไปขอเงินเขาพอเขาไม่ให้เนี่ย
ก็แบบไปหาเรื่องเขาจนเกิดการทะเลาะวิวาสกันเกิดขึ้น
ซึ่งพฤติกรรมของชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ประจำ
บางทีเมาด้วยนะไปหาเรื่องคนอื่นเป็นประจำ
มาไล่ไปต่อยเขาต่อยพม่าเมื่อวานนี้นะครับ
เขาเดินออกมาจะขอตังค์เขาก็ไม่ให้ประมาณเนี้ย อ๋อขอตังค์เขาไม่ให้
ว่าจะรีดไถ่เขาประมาณนี้จะขอตังค์เขาเพราะเขาให้ก็โมโหอย่างเงี้ยก็เลยมีอารมณ์ไล่ต่อยเขาอย่างเงี้ย

เหตุการณ์อย่างนี้ มีหน่วยงานไหนมาดูแลไหม
ยังครับผมยังไม่มีครับผม อ่า